ก็ส่งข้อความมาคุยกันหน่อยนะครับวันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยกระแส
ของน้องมิลลินะฮะนี่ดังต่อเนื่องข้ามวันข้ามคืนนะครับ
ไปให้กำลังใจเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชม
เปอร์สาวคนนี้อย่างมากมายนะครับ น้องมิลลี่ยังโพสต์ภาพตัวเองนะครับ
นี่ฮะ คลิปต่างด้วยแล้วก็พุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งทวิตเตอร์ในไทยนะครับ
ของเทรนด์ประเทศไทยนะฮะ พร้อมกับล่าสุดนี่ฮะ มีข้อความบอกว่าขอบคุณมากนะคะ
ใช่เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าราคาตกต่ำพี่อุ๋ยจำได้ใช่ไหม
เททิ้งกันเลยยังมีอะนี่ฮะวันนี้เนี่ยโอ้โหกลับมาขายดิบขายดีอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ วันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดถึงเรื่องของน้องมิลลิด้วยนะฮะ
ด้วยการเผยแพร่วัฒนธรรมหรือว่าแนวคิดอะ ใช่เป็นอิทธิพลทางวัฒนธรรมที่ส่งผลต่อความนิยมชมชอบค่ะ
นิยมทัศนคติของคน อ่าคือไม่ต้องไปใช้พลังอำนาจทางการเงินการเมืองอะไรเนี่ย
ใช่ถ้าจะเหมือนก่อนหน้านี้ก็เหมือนกับที่น้องลิซ่าเคยพูดถึงเรื่องลูกชิ้นยืนกินอย่างนี้ใช่ไหม
คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยวันนี้ พอพูดถึงเรื่องนี้มันมีบางช่วงบางตอนท่านพูดถึง
ให้ได้นะครับอย่างที่อย่างที่เรามีอยู่โดยเฉพาะยิ่งทรัพยากรที่มีจำนวนมากหลายๆอย่างด้วยกัน
ทำให้คนให้ความสนใจให้ความสำคัญกับประเทศไทย

ใช่มันก็เลยเป็นประเด็นคนก็แซว
แต่นักข่าวบอกว่าเหมือนวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีดูเหนื่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เวลาตอบคำถามท่านก็ดูนิ่งใช่ไหมคะหน้านิ่งหน่อย

ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองคนก็พูดกันในเชิงวิชาการ